ครับคุณผู้ชมเราตรวจสอบแล้วก็จะพูดคุยกันเลย
จากกับรองศาสตราจารย์ดรบดินรัศมีเทศ
รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสต
เมื่อวานี้มีความพยายามในการตามหาตัว

จากการเล่นเจ็ดสกีจากที่ชมบุรีมาที่หัวหิน
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ

โอ้ ยินดีด้วยมากๆนะครับอาจารย์ดีใจได้ยินเสียงอาจารย์ครับ
ครับ อาจารย์ครับ ตอนนี้อาจารย์อยู่ตรงไหนเนี่ย
พวกผมคุยกับอาจารย์ตอนอาจารย์อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ผมอยู่บนเรือประมงครับตอนนี้ฮะในเรือประมงครับ
ขึ้นเรือประมงสักสิบห้านาทีนะครับ

อาจารย์เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เมื่อวานบ่าย
หลังจากที่ออกจากจุดสตาร์ทมานี่คะ
บ้าง ก็อ่า อ่าผมก็เขาเรียกอะไรผมก็ดูดูทิศนะฮะดูพระอาทิตย์ก่อนเพราะว่า ผมก็ผมก็กล่าวว่าผมก็ไหว้ฝั่งตะวันตกก็ เข้าหัวหินนะแต่ไหว้ไม่เคยถึงอืม ค่ะ
สักที เพราะมันไกล ครับคลื่นแรง

นะครับก็ก็พอเสร็จปั๊บก็

คืนผมก็ดู ดูพระจันทร์นะครับ แล้วก็แล้วก็ฮะแล้วก็ ผมก็พยายามมองหาเรือ เวลาเขา เรือผ่านมาผมก็ตะโกนเรียกเขาแต่เขาไม่ค่อย ได้ยินนะฮะแล้วผมก็ว่ายเข้าไปหาเรือประมงแล้วพยายามว่ายเข้าไปหา เวลาที่เขา มี ครับ โอ้โฮฮะ ค่ะครับ อ๋อค่ะอืมครับ
ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า มีไฟฮะแล้ว ก็เสร็จปั๊บ แต่ก็ไม่ถึงสักทีเพราะคลื่นมันคลื่นแรงครับ แล้วก็แล้วก็เมื่อเมื่อเช้านี้บังเอิญโชคดีเรือลำนี้มาไม่ไกลเท่าไหร่ผมก็ว่ายเข้ามาหาก็ตะโกน ตะโกนเรียกเขาก็มารับพอดีนะครับ ค่ะ ครับ อ๋อ ครับอืมอ้อ เดี๋ยวครับ อาจารย์ สรุปแล้วอาจารย์ลอยคออยู่ในทะเลเนี่ย ค่ะ อืม

โมงถึงกี่โมงกี่ชั่วโมงคะเนี่ย ตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงครับจนถึงประมาณเนี่ยฮะสักประมาณ สิบ ห้า นาทีก็หกโมง กว่าๆเนี่ย ตอนเช้าเลยครับ โอ้โ ฮ โอ้โฮ สุด ยอดจริงๆโอ้โห โอ้โห อาจารย์ คะ รบกวนถามนิดนึงว่าตอนที่อาจารย์โดนคลื่นซัดแล้วก็หล่นลงมาจากเจ็ตสกีเนี่ยช่วง
นั้นรอบข้างนี่ไม่มีใครอยู่เลยเหรอคะ อ๋อมีฮะมีแต่ว่าคือคือคือประเด็นคือคลื่นคงใหญ่อะครับ แล้วก็มองไม่ เห็นมาคลื่นคลื่นเขาเรียกอะไร เรือ คลื่นคลื่นบังคลื่นบังเรือพูดอย่างนั้นแล้วกันครับพอคลื่นบังเรือเพราะคนก็ไม่เห็น นะครับ เพราะเพราะช่วงนั้นคลื่นใหญ่ ครับ คลื่นสูงอะ อา อาครับอือ ฮึ อ๋ออืม อืม โอ้โฮ อาจารย์ลอยคออาจารย์ลอยคออยู่หลายชั่วโมงมากฮะ

กลัวบ้างไหมฮะ มีความกลัวหรือความรู้สึกไงบ้าง
กับมีแต่ฟ้ากับทะเลครับ
ก็เมื่อคืนนี้ก็คลื่นแรงก็ไม่ได้นอนนะครับ
ตั้งแต่ยังไม่ได้นอนตั้งแต่ตั้งแต่ลงมาครับ
ตอนแรกพยายามจะจะหลับก็หลับไม่ได้เพราะเดี๋ยวขึ้นตีหน้าตีหน้า อ๋อ อื
อาจารย์ก็เกาะชูชีพไว้แน่นเลยดิฮะ
ก็มีชูชีพครับมีชูชีพก็มีชู
ชูชีพแล้วก็มีแล้วบังเอิญไปเจอไม้อยู่ไปเจอไม้อยู่
ไม้เป็นไม้เล็กแหลมอันหนึ่ง

เหมือนหนังเลยอาจารย์ แบบหนังเลยนะอาจารย์
ใช่ใช่ผมก็นึกถึงหนังอะ อาจารย์

ก็ก็คิดว่าน่าจะรอดอยู่ครับเพราะว่า
ก็มีดูท่าทางก็มีคนช่วยเยอะเหมือนกันนะครับเพราะเมื่อคืนก็เห็นเออมีกำลัง ใจดี
เห็นเห็นมีอ่ามีคนออกมาต้องเชื่อ

ก็คือว่าคิดว่าก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้ท่านลำบาก
อาจารย์ครับเขาออกตามหาอาจารย์กันทีมใหญ่เลย
เขามีการขับเจสสกีไปทั่ว
หรือมีขึ้นฮออาจารย์ไม่เห็นเลยเหรอฮะ

ผมเห็นผมเห็นเฮลิคอปเตอร์ครับแต่ว่า เขาไม่เห็นผม อืม
เขาเห็นผมผมแบบโบกมือเขาเขาไม่เห็นผม

อาจารย์จังหวะที่เราเห็นเฮลิคอปเตอร์เรียกแล้วเขาไม่เห็นเรา

ก็ก็ก็ตอนนั้นก็ก็ทำได้ดีที่สุดเท่านั้นนะฮะก็ก็ไหว้ตลอดนะครับ
อาจารย์รู้สึกเหมือนทอมแฮงค์แน่เลยตอนนี้

อาจารย์ครับท้ายที่สุดแล้วอาจารย์ได้รับการช่วยเหลือมาแบบนี้

ก็ดีครับตอนนี้ก็ยังมีคนน่ารักอยู่เยอะเลยครับทุกท่าน

ขนาดนี้ โอ้โห ค่ะ เกรงใจเขาอยู่เกรงใจเขา
กรงใจเขาอยู่ อาจารย์ครับ บอกแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ บอกอาจารย์อาจารย์เพื่อนกันละใครใคร

แต่นี่เป็นของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดของครอบครัวอาจารย์เลย

นึงครับผมผมผมไม่ได้รักษาการนะช่วงนี้
ไม่ได้เป็นรักษาการที่การนะครับ

ก็ก็อะไร ได้รับการคัดเลือกเป็นอธิการบดี แต่ยังไม่ได้รักษา การ คัดเลือกอยู่เนาะอาจารย์ เนาะ อ๋อว่าที่

ส่วนเรื่องของตำแหน่งเดี๋ยวไว้เผื่อสัมภาษณ์คราวหลังอีก

อาจารย์ครับอีกนิดหนึ่งอาจารย์ครับ
ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาได้
อาจารย์ฝากบอกเรื่องของสติหน่อยฮะ
ก็จริงก็จริงก็ไม่ควรประมาทนะครับ
ผมเองผมผมก็ผมก็ประมาทด้วยจริง
ผมก็ผมก็เขาเรียกอะไร

ลงพอลงจากเรือก็คิดว่า

ก็เรียกอะไรพอขี่ขี่ในแม่น้ำเนี่ย
มันว่ายน้ำเข้าไปหาเรือได้แป๊บเดียว
ทะเลมันไม่เหมือนกันนะก็แล้วใช่

แล้วจริงอีกอย่างหนึ่งก็คือก็คือ
ก็คือว่าเราก็เขาเรียกอะไร
เราก็อาจจะเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปด้วย
เพราะว่าคิดว่าว่ายน้ำได้แป๊บเดียวมันพอถึงเวลาจริง

อาจารย์จะยังคงเล่นเจ็ตสกีต่อไหมครับเพราะอาจารย์ก็เป็นโอ้โหนักนัก
เจ็ตสกีเกือบอาชีพแล้วฮะ ไม่ไม่แล้วผมเพิ่งเริ่มเล่นไม่นานเนี่ยครับ ครับ ครับ ก็ก็ก็ขี่ต่อแต่อาจจะขี่ไม่น้ำแล้ว ไม่ เอาแล้วทะเลอาจจะ มามาให้ก่อนหรือใกล้ๆทะเลแล้วก็ อาจารย์จะเล่นต่อไหมฮะ อ๋ออ่า นี่ นี่คือ โอ้
ใช่ใช่ใช่ใช่ออกครั้งแรกอะผมผมยังไม่คือออก
ออกออกใกล้ๆแค่นอกนั้นก็ขี่แบบขี่เล่นเหมือนคนอื่นเขาขี่เล่นกันนะ โอ้โห
แต่ทำได้ดีมากรอดชีวิตมาจนถึงนาทีนี้นะครับ
อาจารย์เยี่ยมยอดจริง ๆอาจารย์รอด ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ที่ให้ให้ความช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็แล้วก็ขออภัยทั้งทุกคนด้วยนะครับที่ทำให้เป็นห่วงครับ
อาจารย์ปลอดภัยทุกคนก็ดีใจแล้วค่ะ
ขอบคุณอาจารย์เลยนะนะฮะอาจารย์จะได้พักผ่อนซะ
อธิการบดีนะได้ รับการคัดเลือก เรียบร้อยแล้วนะครับ เออ ครับ
เหลือแค่เข้าตำรงตำแหน่งเท่านั้นเองครับ
และอาจารย์รอดเพื่อจะมาบอกเราด้วยว่า
ผมไม่ใช่รักษาการนะครับ ไม่